เลยว่าบันเทิงไทยรัฐจะลุกเป็นไฟ
เดือดได้เดือดพร้อมฟาดได้ฟาดคุณผู้ชมค่ะ
กับสี่สาวสิรานีที่รัก

สวัสดีค่ะ นี่น้องไอซ์โอ้น้องยิปซีแล้วก็นี่ลูกสาวพญานาคธัญญา ปฏิโทษปฏิ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ
วันนี้จะมาตบตีใครกันหรือเปล่าเอ่ย
หรือเปล่ามีฟาดกันหรือเปล่า แนะนำตัว

เริ่มจากเดือดแรกเลยค่ะ

ค่ะ วงเวียนบาป คุณแป้งในวงเวียนบาปนะ

สวัสดีค่ะ ฝนนลินทิพย์ค่ะ

ค่ะ รอคำว่ารัก

สวัสดีค่ะ ยิปซีศรีสาครค่ะ

ตอนคนไร้ค่าค่ะ
คนไร้ค่านะคะและ สวัสดีค่ะธัญญาอาสยามค่ะ รับบทน้องนิกค่ะ ในตอนบังวนชูค่ะ
และอีกหนึ่งสาวค่ะ
สวัสดีค่ะแจ๊กกะรีนจากตอนคนไร้คู่
หยอกหยอกไม่มีนะคะไม่ได้เล่นค่ะแต่ว่าใดๆ
นะคะนี่ตอนแรกประเดิมมานะคะวังวนชู้
อีหลาเอ้ยมันเป็นจังใสเนาะ
ก็เลิฟซีนเลยเอาพี่ถามตรงจริงเลย

เซ็ชซีมาก

คือดูพอเห็นตัวอย่างปุ๊บเขาก็ถามว่าจูบจริงไหม

แล้วเขาก็ไม่ดูเลย
ตลอด บอกว่างั้นไม่ดูนะ

แต่ว่าตามเรื่องราวเรามันโดนหลอกมาใช่ไหม

สงสาร สงสาร นะคะต้องติดตามเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์

ตอนต่อไปคือฟาดอยู่ ไม่ยอมเป็นเมียน้อย

เพราะว่าเราเป็นชู้แบบไม่รู้ตัวไง

พูดเองแล้วกัน หยอกหยอกหยอกหยอก เรื่องเก่าผ่านไปนะคะวังวนชู้มาต่อกันที่

นี่น้องไอซ์อธิชนันใช่ไหมคะ

เล่าให้ฟังหน่อยว่าได้ร่วมงานกับพี่เอพี่หลินเป็นยังไงบ้าง
คือจริงต้องบอกว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
ก็เป็นความโชคดีมันก็เลยทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น
แล้วก็บทบาทนี้ก็เชื่อเฉือนกันสุดฤทธิ์เหมือนกันค่ะ

แต่ว่าก็จะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ
บุญบาปเนอะเหมือนเรื่องของแบบพันหาหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดอะไรนี่ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องตอนต่อไป ใช่ค่ะ
ยิปซีกับน้องฝนนั่นเองนะคะ

เบาเบาเรื่องหนู
ให้น้องก่อนเลยค่ะ หนูยี่สิบสี่แต่งตัวมาฆ่าใครวะคะเนี่ย

เป็น character ของจ๋า

จริงแล้วจ๋าก็จะเป็นคนที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องค่ะ

แล้วก็ชอบแต่งตัวก็จะมีพี่สินนะคะ

แต่จ๋าเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่แคร์ไม่สนใจเพราะเราสวยค่ะ
ทีเซอร์มานะน้องจ๋าในเรื่องนี้นะ
ลอดเวลาคือท่านี้เป็นท่าประจำเลยใช่ไหมลูก
สุดค่ะวีนตั้งแต่ต้นต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลยค่ะ

เรื่องหนูคือเบามากเอาง่ายว่ามันเป็นความรักใสๆเลย
สำหรับเพื่อนที่อยู่กันมานานแล้ว

ใช่ แล้วแบบเออบอกรักแล้วแบบเราโดนปฏิเสธไป
เรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นจากการที่เราโดนปฏิเสธ
แต่ถึงจะบอกว่าเป็นเบาที่สุดแต่ก็น่าติดตามที่สุด

ใช่นะคะก็ติดตามทุกเรื่องได้เลย
แต่ว่าใดวันนี้นะคะเรามีนักร้องสาวกันมาสองท่าน

ตอกเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

ขอฟังอะไรที่มันเพราะให้เป็นบุญหู
พี่ฟังเสียงพี่แจ๊กกะลีนมาเป็นเดือนแล้ว ใช่ค่ะ

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
โอ้
ขอนิด นึงได้ไหมขอขอเป็นfeel แค่ inner ผ่านสายตา

กล้องจับสองเลยค่ะ ในเรื่องเลยนะคะ ใช่ใช่

มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครชั่วดีเต็มร้อย

ได้ ธัญญามาธัญญามา ฟิลมาฟิลมา ต่อเลยลูก สู้สู้
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำ
บ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป เออ เลือกทีมเลือกทีมเองแล้วกันจะอยู่ทีม

ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็มีบทเรียน
แล้วก็เป็นอะไรที่สามารถสอนให้แบบว่าเรามีแง่คิดในเรื่องของความรัก

ค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะหกโมงเย็นนะคะช่าง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ดูย้อนหลังได้จากไทยรัฐ YouTube ค่ะ

ก็ฝากทั้งสี่ท่านด้วยรวมไปถึงซีรีส์ของเราด้วยนะคะ
พรุ่งนี้นะวันเสาร์ นี้นะพรุ่งนี้ เจอกันแน่นอนค่ะ